ย้ายด่วนทักษิณป่วยนอนคุกแค่สิบสามชั่วโมง
โอ้โหเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์
คือถ้าคนเขาจะสงสัยเขาจะคิดเขาจะจับผิด
ก็ต้องให้เขาคิดต้องให้เขาคิดนะ
คือจะไปห้ามคนคิดไม่ได้เลย
เพราะเนี่ยนอนคุกแค่สิบสามชั่วโมง
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคลิปนะครับว่าไปตรวจสุขภาพแข็งแรงดี
มีคลิปซ้อมมวย มีคลิปอะไรแบบนั้นว่ายน้ำ
ถ้าคนเขาจะคิดก็ต้องให้เขาคิดนะ
ต้องให้เขาคิดนะด้วยความยุติธรรม
กรมราชธรรมเขามาชี้แจงนะ
ก็ว่าการส่งตัวในทักษิณชินวัฒน์เนี่ย
ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับกลางดึกเพราะป่วยรุนแรง
นายสิทธิ์สุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชธรรม
แล้วท่านก็เป็นโคศกกรมราชธรรมด้วยเปิดเผยว่า
นายทักษิณชินวัฒน์ซึ่งถูกควบคุมตัว
อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแดนเจ็ด
อยู่ระหว่างการกักโรคนอนไม่หลับแน่นหน้าอก
วัดความดันและความดันสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำนะครับ
เที่ยงคืนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะยี่สิบสองสิงหาคม
คุณหมอที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมสอบถามอาการโดยละเอียด
แล้วก็พิจารณาจากรายงานประวัติการรักษา
โดยแพทย์จากโรงพยาบาลที่สิงคโปร์และสหรัฐอารับเอมิเรต
มีโรคประจำตัวหลายโรคครับนายทักษิณอยู่ระหว่างการรักษาและติดตามอาการ
เช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูงพังผืดในปอด
กระดูกสันหลังเสื่อมโดยโรคที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือโรคหัวใจ
แต่เนื่องจากทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ
แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต
เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่า
โดยแนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิตนั้น
จะส่งตัวรักษาให้ทันท่วงทียืนยันว่าการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

เนี่ยที่พี่เบิร์ตพูดมานี่คืออยู่ในหนังสือที่ราชทัณฑ์เขามีการชี้แจงเมื่อวานนะ
ใช่ครับซึ่งโรงพยาบาลตำรวจก็รับตัวนายทักษิณนะครับ
เมื่อเวลานะครับเที่ยงคืนยี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
ซึ่งกรมราชธรรมก็นะครับตามระเบียบก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับผัดละสองคนติดตาม
แล้วควบคุมร่วมกับตำรวจเพราะว่านายทักษิณถือเป็นนักโทษทางการเมือง
จนถึงขณะนี้ญาติและทนายความยังไม่มีใครนะครับมาเยี่ยม
เพราะยังไม่ครบกำหนดเวลาแล้วก็สำคัญคือห้ามเยี่ยมด้วยนี่เมื่อวานนะที่ใครอ่าน

ห้ามเยี่ยมใช่ไหมส่วนการรับประทานอาหารเย็นมื้อแรกนะครับ
ที่นายทักษิณกินก็คือข้าวต้มกับไข่เค็ม
แต่ว่าน้ำแข็งดอมเดี๋ยวมีเวลาอ่านข่าวไป
แล้วก็ลองเช็คสื่อออนไลน์ของคนในครอบครัวชินวัฒน์หน่อย
นะครับเพราะถ้าวันที่เดินทางกลับมาเนี่ยนะครับ
ก็ลงรูปตอนกลับมาเยอะแยะเลย
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สำคัญ
เรื่องของคุณทักษิณป่วยย้ายโรงพยาบาลเนี่ย
มีใครออกมาส่งสัญญาณมาบอกว่าอะไรยังไงบ้างไหม

แต่เท่าที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นเลยนี่ใช่ไหม

ไม่แปลกนะคนที่เคยกินดีอยู่ดี

พอจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้
เครียดจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ

เพราะว่าเมื่อวานแน่นอนแหละนักข่าวก็ต้องไปถาม
รองวิศนุค่ะ อาจารย์วิษณุคะคืออยากให้พูดถึงเหตุการณ์นี้ ใช่
คืออาจารย์วิศนุเนี่ยนะคะก็บอกว่าได้รับแจ้ง
เรื่องของคุณทักษิณถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจกลางดึก
เพราะว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเนี่ยนะ คุยกับคุณหมอแล้ว ครับ
หมอก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาคนเคยกินดีอยู่ดี
พอมาอยู่ในที่คุมขังก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ก็ต้องไปขอดูหลักฐานทางการแพทย์นะ
แล้วประวัติการรักษาที่ผ่านมา สิบเจ็ด ปีเขาก็เอามาให้ดูหมดเลย

เพราะคุณทักษิณคือคุณทักษิณเป็นคนสำคัญ แล้วก็มีความเสี่ยงหลายประการ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการกำชับให้เกิดความเรียบร้อย อาจารย์ดูโดยภาพรวมคิดว่าน่าจะมีการส่งคุณทักษิณไปรักษาข้างนอก

ส่วนนักร้องคนนี้ค่ะนายศรีสุวรรณจัญญา
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ครับ
ก็ไปร้องกับปปชนะ
ว่าเอออำนวยความสะดวกให้นายทักษิณพิเศษ

อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของนายศรีสุวรรณจัญญานะ
แต่ก็ยืนยันว่าเป็นมาตรการปกติเลย
เหมือนกรณีที่ส่งนางสาวทันตะวัน
หรือว่าตะวันกลุ่มทะลุวัง ครับ
แบมไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
อันนี้อาจารย์วิศนุก็ชี้แจงแล้วค่ะว่าอันนี้ก็คือปกติ
คือตอนนี้ที่ต้องไปถามท่านรองวิศนุก็คือ
ท่านยังเป็นรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมด้วย
คุณผู้ชมมาฟังคุณหมอบ้างดีกว่าครับ
แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ยืนยันนะว่า
อดีตนายกทักษิณเนี่ยเข้ารับการรักษาก็ตามเกณฑ์ผู้ป่วยทั่วไป
ไม่ได้มีอภิษฎแต่อย่างใด
เงินยังต้องจ่ายเลย นี่ฮะเมื่อวานนี้ อืม
พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจครับ
ก็ได้เล่าถึงการประสานรับตัวอดีตนายกทักษิณ
จากกรมราชธรรมที่ย้ายมารักษาตัวด่วน
เพราะว่าเกิดอาการป่วยตอนควบคุมตัว
ประมาณสักเที่ยงคืนใช่ไหม
เที่ยงคืนของคืน วันอังคารต่อวันพุธ อ่านั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย อ่าเที่ยง คืนยี่สิบ ค่ะ ครับ ครับ
คุณทักษิณเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกกระทันหันค่าออกซิเจนต่ำ
ค่าความดันโลหิตสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอด
ทีมแพทย์ราชธรรมก็พยายามรักษาระดับความดันที่สูงแล้วนะ
แต่ก็ทำได้ไม่มากครับจึงลงความเห็นว่าให้ส่งตัวด่วนมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ทางโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ตั้งคณะแพทย์ขึ้นมาหกท่านเพื่อรักษา
แล้วก็หกท่านนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านหัวใจด้านปอดแล้วก็โควิด สิบเก้า
นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยังย้ำว่าการรักษาของอดีตนายกทักษิณนั้น
เป็นไปตามเกณฑ์ ไม่มีอภิสิทธิ์พิเศษแต่อย่างใดครับ ครับ
เท่าที่หมอรายงานผมเนี่ยยังความดันสูงอยู่นะครับ
ตัวบนยัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวล่างยัง
ห้าถึงร้อยยี่สิบครับ ครับครับให้ยาแล้วครับ อันนี้ขนาดให้ยาไปแล้วใช่ไหม
บอกอะไรได้บ้างความดันขนาดนี้มันจะเกิดความดันสูงครับ
เราก็กลัวอยู่เหมือนกันครับกลัวพวก กลัวพวกอ่า
ถ้าความดันสูงมากเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสมองขาดเลือด
หรือเลือดออกในสมองเราก็กลัวครับ
ทางทางอาจารย์หมอราชธรรมก็กลัวเรื่องนี้
ก็เลยรีบส่งต่อดึงความดันลง
คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษใช่ไหมไม่มีครับไม่มี
นอนโรงพยาบาลก็ไม่ฟรีนะฮะเสียตังค์
ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับทางผู้บัญชาการเรือนจำกรุงเทพ

การส่งตัวอดีตนายกทักษิณในฐานะผู้ต้องขัง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล
แล้วต้องส่งรูปภาพนะอัปเดตรายงานให้กับ
ผบเรือนจำกรุงเทพเนี่ยเป็นรายชั่วโมงเลยทุกๆชั่วโมงเลย

คุณทักษิณอาจย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนเป็นไปไม่ได้
อย่างไรก็ตามการส่งอดีตนายกทักษิณมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
บอกว่าเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนครับคุณผู้ชมเราก็นำเสนอจาก

คือที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือยังไม่ได้อนุมัติ
แต่ถ้าหมอลงความเห็นนั่นอีกเรื่องนะ